ข่าวจริงที่เขาเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้จริง ต้นมะพร้าว ต้นอะไรนะ
เมื่อวานนี้มีรายงานข่าวนะครับที่วัดพลแพนนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะคร
มีต้นมะพร้าวน้ำหอมแต่กินก้างใบเนี่ยนะฮะออกมามีรูปร่างคล้ายพญานาคเก้าเสียน
รวมถึงมีชาวบ้านนำไปตีเลขซื้อหวยคู่กันไปแล้วด้วยนะฮะ
ก้านใบขนาดเล็กขดตัวเป็นรูปวงกลม
ลูกวงกลมก็เล็กวงกลมนี่เป็นอะไรวงกลมนี่เป็นอะไร

อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนก็หาว่าเราไปตีเป็นหวย

บางส่วนนะฮะแทงยอดชูขึ้นมามองดูคล้ายพญานาค

จนหลายคนตั้งชื่อว่าเป็นมะพร้าวนาคีกันเลยทีเดียว

ก็เรียกว่าคอหวยก็ไปตีเลขกันใหญ่เลยนะครับ
เขาบอกว่าคอหวยเล็งนะครับบอกว่าเลขนี้อาจจะเป็น
เจ็ดเก้า ห้าเก้า เจ็ด เจ็ดหัว เจ็ดเสียนกับ กลมๆ

เอาเก้าเหรอ เก้าเสียน
พญาเต่างอยเขามาแล้ว

ให้ได้เห็นกันอยู่ทุกงวดเช่นเคยสำหรับ
หวยพญาเตางอยงอยงอยงอย

เลขจะเริ่มไม่เข้าแล้วก็ตาม

เลขเริ่มไม่เข้าตามเป้า
แต่บรรดาคอหวยนะฮะหลายคนก็ยังให้ความสนใจ
แล้วก็เฝ้าเอาไปลุ้นโชคกันเล็กน้อยอยู่เช่นเคย
ข่าวนะครับรายงานนะครับว่าที่บริเวณรูปปั้นพญาเต่างอย
บ้านเตางอยนะครับอำเภอเตางอยจังหวัดสกลนครนะครับ
ในช่วงเช้ายังคงเต็มไปด้วยความคึกคัก
มีบรรดาเซียนหวยและประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้
ขอโชคลาภกับรูปพญาเต่างอยนะครับยังไม่ขาดสาย
เนื่องจากพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นวันที่เลขจะออก

สำหรับ ใน งวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีห้าเก้านี้นะครับพรุ่ง นี้หนึ่ง
เลขเด็ดที่เป็นที่ฮือหาของคอหวยกันมากนะครับ
เห็นจะเป็นเลขที่มีชาวบ้านเดินทางไปมากราบ
ไหว้พญาเต่างอยแล้วก็ฝันว่าพญาเต่าเนี่ย
ไปบอกให้มากราบแล้วจะโชคดี ฝันอีกแล้วฝันอีกแล้ว
หลายคนเข้าไปสอบถามว่าเลขอะไร
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ยอมตอบไม่ยอมให้
เพียงแต่เห็นว่าชาวบ้านคนนี้

แล้วเขาบอกเขาฝันเมื่อคืนฝันเตางอยให้มา

ก็มีคู่คอหวยชาวบ้านระแวกนั้น
เฮ้ยไอ้คนนี้เนี่ยฝันเมื่อคืนไปถามปุ๊บไอ้นี่ไม่บอกฉันไม่บอก

แต่ชาวบ้านที่อยากรู้อยากเห็น

สะกดลอยตามคุณผู้ชมไปแอบดูว่าคนนี้ไปซื้อเลขอะไร
ที่แผงเพราะมีแผงอยู่รอบพญาเต่างอย

แล้วก็สองหกแล้วซื้อชุดใหญ่ด้วย

อ่าจากนั้นพอซื้อเสร็จปุ๊บ

พอคอหวยทราบก็ต่างพากันแห่ไปซื้อเลขดังกล่าว

สำหรับงวดนี้นะฮะคอหวยเล็งไว้นะครับ
ก็เรียกว่ามีเลขนะฮะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม แปดเก้า

ส่วนพญาเต่างอยเนี่ยนะฮะก็ให้มาเนี่ย
อย่างที่คนสองคนนั้นเขาไปซื้อเนี่ยที่ฝันเนี่ย
กับสองหกพวกเกลี้ยงแผงหาซื้อไม่ได้แล้ว

แต่ฉันชอบนี่มากนิ้วมหามงคล

สองนี่ใกล้กันนะเรือตะเคียนกับปู่ชูชกนะ

ผมชอบ เก้าสิบกับศูนย์เก้าแต่ในนี้ไม่มี เตางอย

หมดใช่ไหมเขาไม่รับใช่ไหม
มันหมด หมดหมดหมดหมดแผง

คนขายเนี่ยเขาไม่รับเงินใครอีกแล้ว